ตอนนี้สถานการณ์ในตุรกีต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าการรัฐประหารที่ล้มเหลวในตุรกี
กลายมาเป็นข้ออ้างให้กับประธานธิบดีเรเจปเทยิปแอโดอาน
เสริมสร้างอำนาจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
โดยขณะนี้มีการลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐ
รวมไปถึงอาจารย์มหาวิทยาลัย
ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับความพยายามในการทำรัฐประหาร
รวมแล้วกว่า ห้าหมื่น คน
ขณะเดียวกันก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชา
ปิดโรงเรียนนานาชาติสามานในกรุงพนมเป็น
ที่รัฐบาลตุรกีระบุนะครับว่าเกี่ยวข้องกับนายเฟสตุลากูเลน
ซึ่งถูกรัฐบาลตุรกีกล่าวหาว่า
เบื้องหลังความพยายามโค้นอำนาจ
ของประธานธิบดีแอร์โดอานด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ก่อรัฐประหารที่ล้มเหลวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ซึ่งกำลังถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่ศาล
โดยขณะนี้มีนายทหารระดับสูงที่ถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการแล้ว เก้าสิบเก้า คน
มีข้ออ้างที่จะเสริมสร้างอำนาจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
โดยจนถึงขณะนี้รัฐบาลตุรกียังคงเดินหน้ากวาดล้างบุคคล
ดูเหมือนจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง
นักการศาสนาที่ลี้ภัยอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนีย
ซึ่งรัฐบาลตุรกีกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความพยายามยึดอำนาจกลับตุรกี
ขณะนี้มีข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐกว่า ห้าหมื่น คนที่ถูกลงโทษ
ซึ่งนอกจากการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่กองทัพกว่า หกพัน นาย
และปลดผู้พิพากษาประมาณ สามพัน คนแล้ว
การกำจัดฝ่ายเห็นต่างกับรัฐบาลตุรกียังลุกลามไปถึงแวดวงการศึกษา
เมื่อมีการปลดครูและเจ้าหน้าที่ด้านการศึกษามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
และมีคำสั่งให้คณบดีของมหาวิทยาลัยต่างๆ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ลาออกจากตำแหน่ง
นักศึกษามหาวิทยาลัยอิสตันบูคนนี้บอกว่า
เขาต่อต้านการลงโทษบุคลากรทางการศึกษา
เขามองว่าการศึกษากับนโยบายการเมืองไม่ควรเอามาผูกโยงกัน
แม้จะมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกัน
แต่ทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง

และสิ่งที่รัฐบาลตุรกีกำลังทำอยู่ขณะนี้คือการไม่ฟังเสียงของผู้อื่น
การจับกลุ่มปลดและโยกย้ายเจ้าหน้าที่หลายหมื่นคน
ส่งผลให้นานาชาติแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในตุรกี
พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลปกป้องหลักนิติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ขณะที่ล่าสุดทางการตุรกีได้สั่งบล็อกเว็บไซต์วิกิลีกส์
เว็บไซต์ดังกล่าวได้เผยแพร่เอกสารอีเมลเกือบ สามแสนฉบับ
โดยทางการระบุว่าฐานข้อมูลดังกล่าวละเมิดความเป็นส่วนตัว
และเป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งข้อมูลจากอีเมลส่วนใหญ่เป็นการติดต่อกับต่างประเทศ
ไม่ใช่การพูดถึงประเด็นอ่อนไหวภายใน
นอกจากนี้รัฐบาลยังเพิกถอนใบอนุญาตดำเนินการของสถานีโทรทัศน์และวิทยุ ยี่สิบสี่ แห่ง
ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับนายกูเลนด้วย
เรือรบตุรกี สิบสี่ ลำที่ออกไปปฏิบัติภารกิจในทะเลอีเจียน
ยังคงไม่สามารถติดต่อได้
ท่ามกลางความกังวลว่าผู้บัญชาการของเรือรบดังกล่าว
มีส่วนร่วมก่อการกระบดและอาจพยายามหลบหนีอยู่
ความพยายามในการจำกัดสายสัมพันธ์ทุกอย่าง
เกี่ยวข้องกับนายกุเลนของรัฐบาลตุรกี
ยังลุกลามออกมานอกประเทศ
เมื่อสื่อกัมพูชาอย่างพนมเป็นโพสต์รายงานว่า
รัฐบาลกัมพูชากำลังพิจารณาข้อเรียกร้อง
จากเอกอัครราชทูตตุรกีประจำกัมพูชา

รวมถึงมหาวิทยาลัยซามาน
โดยทูตตุรกีกล่าวว่าโรงเรียนนานาชาติและมหาวิทยาลัยซามาน
เป็นเครือข่ายขบวนการเคลื่อนไหวของกุเลน
ขณะที่ผู้บริหารของซามานออกมาปฏิเสธว่า
นายกูเลนไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารหรือตัดสินใจใดๆก็ตามของโรงเรียน
ผู้ก่อตั้งโรงเรียนนานาชาติซามานซึ่งเป็นอดีตนักข่าวในตุรกี
และเป็นสมาชิกขบวนการกุเลน จะได้รับแรงบันดาลใจ
ในการก่อตั้งและคำแนะนำมาจากนายกูเลนก็ตาม